ในลักษณะของการประเมินเนี่ยอะไรเป็นตัวตัดสินว่าตอนไหนจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาได้แล้วคะท่านรอง
คือคืออย่างนี้ครับจริงการที่จะบอกให้คนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
คือถ้าเราระบุเลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย อันนี้คงอีกอีกพักใหญ่ๆเนาะ ค่ะ
คือขณะนี้เราพูดเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศก่อน
นะคือหมายความว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเราเราปิดไม่ให้เกิดการเดินทางเข้ามาแบบ
ที่เรียกว่าเหมือนเดิมหมายความว่ายังไง
หมายความว่า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะกลับเข้ามาถึงประเทศเรา
หรือแม้กระทั่งคนต่างประเทศจะเข้าประเทศเราเนี่ย
วันนี้ทุกราย ต้อง state quarantine

ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยเนี่ย
การที่เราบอกว่าทุกรายไม่ว่ามาจากที่ไหนก็ตามที
จะต้องเข้าไปอยู่ใน state quarantine ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบแล้ว
เพราะว่าตัวอย่างจากหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เริ่ม
แล้วก็ถ้าคุณปลอดภัยพอสมควรฉันปลอดภัยพอสมควร
คุณกับฉันตกลงกันว่าเราจะเดินทางไปมาหาสู่กันได้
โดยลดหย่อนเงื่อนไขนะต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ เสรีนะครับลด หย่อนเงื่อนไขบางประการเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในวิสัยที่จะทำได้
อันนี้คือหลักที่ ประเทศไทยก็ต้องกลับมาคิด
คิดว่าในในฐานะที่เราอยู่ในโลกใบนี้กับประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย
ถ้าเราจะเอาว่าต้อง state quarantine ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออมันคงมันคงเสียหายมากพอสมควรเนาะ
ยกตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่เขาจะมาทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย
ถ้าเขาจะต้องมาถูกกักสิบสี่วัน
แล้วก็ เขาถึงจะออกปล่อยให้ออกไปไหนไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย

ครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือประเด็นเพราะฉะนั้นค่ะ
ประเด็นที่เรากำลังรีวิวเรากำลังทำการศึกษากำลังคิดกันอยู่
แล้วก็คิดว่าในที่สุดอาจจะเป็นนโยบายในระยะสั้นเนี่ยคือว่า
เราจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับ
ในการที่จะหย่อนผ่อนให้การเดินทางเนี่ย
มัน ทำได้มากขึ้นนะครับ
ส่วนมากขึ้นรายละเอียดยังไงอาจจะต้องขออธิบายเพิ่มเติมครับ
จะได้เห็นกรอบเวลาค่ะท่านรองประหลัด ก็คือว่า อืม
จุด หรือว่าณ วันที่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ

แม้ว่าจะมีมาตรฐานในการทำต่างที่สนามบินหรือใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือณตอนนั้นท่านรองประหลัดคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นสักประมาณเดือนไหนได้คะ
อันนี้จริงต้องเรียนตรงนะว่ามันจะบอกยาก
เพราะเรา ไม่รู้เลยสถานการณ์เพราะขณะนี้เราทำหลายๆหลายอย่างพร้อมกัน ค่ะ
เรามีคนไข้ศูนย์มาสองวันแล้วเรามีคนไข้ไม่ติดเชื้อในประเทศมายี่สิบสองวันแล้ว
ที่ทำให้ผู้คน สามารถจะใช้ชีวิตกลับมาที่ใกล้เคียงกับปกติมากขึ้น
อันนี้เป็นความเสี่ยงทั้งสิ้น
เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดทำให้คนไข้มีการติดเชื้อ
เพราะเราก็เราก็ต้องเชื่อว่าจริงๆขนาดนี้
ไม่มีการติดเชื้อในประเทศเรามา ยี่สิบสอง วัน
ไม่ได้แปลว่าคนบนแผ่นดินไทยหกเจ็ดสิบล้านคน
เนี่ยแน่นอนไม่มีใครสักคนเลยไม่มีเชื้อโควิดอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อาจจะมีจำนวนหนึ่งเนาะที่เรายังหาไม่เจอแต่ว่าเราคงคิดว่ามันไม่มากอะไร
เพราะฉะนั้นเราก็จะหย่อนให้กิจกรรมทำมา
สมมุติว่าเราฟรีอย่างเงี้ยไปได้ยาวนานพอสมควร
เช่นหนึ่งเดือนข้างหน้าเดือนครึ่งข้างหน้า
ก็ยังอย่างนี้ติดเชื้อในประเทศยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม
อันนี้การที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ยมันจะเร็วขึ้น
แต่คำว่านักท่องเที่ยวผมถึงเรียนว่ามันมีเงื่อนไข
แม้กระทั่งเราพูดเรื่องนักท่องเที่ยวเลยเนี่ยนะครั
นักท่องเที่ยวที่มาจากนิวซีแลนด์
สมมุติว่าตอนนี้จากนี้ต่อไปอีกเดือนสองเดือน

ถูกไหมครับคุณจอมขวัญ แต่นักท่องเที่ยวจากบราซิลอืมเข้าใจค่ะ

วันละหมื่นวันละสองหมื่นสามหมื่นอยู่
อันนี้เราคงเราคงไม่สบายใจใช่ไหม

คือสิ่งที่เรื่องเรื่องเงื่อนเวลา
ผมคิดว่าเราคงยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเมื่อไหร่แต่ว่าเราคงต้องเริ่ม ในเวลาที่เราพร้อมพอสมควรแล้วเนี่ยเช่นเราจับ
กับประเทศที่เขาเขาไม่มีเคสใหม่มายาวนานแล้วก่อน

เราโอเคกับเขาก็ไปไปมากันได้

แต่ว่าเพื่อให้จินตนาการออกว่าเราจะเตรียมสักเมื่อไหร่
แต่อย่างที่ท่านรองประหลัดว่านะคะคุณผู้ชมว่า
ไม่ได้ง่ายนะคะที่ทางรัฐจะตัดสินใจ

มันจะต้องมีมาตรการออกมาค่อนข้างยิบย่อยแน่
ซึ่งไม่ได้แปลว่าเปิดปุ๊บแล้วนักท่องเที่ยวจะไหลเข้ามาทันทีนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหมถามถามยากค่ะเข้าใจ ตอบยากด้วยนะคะ

ถ้ามีความคืบหน้าที่ฉันรบกวนท่านรองประหลัดใหม่นะคะ